มางานทำบุญกระถิ่นค่ะคุณผู้ชมเป็นฤดูการที่เราได้ทำบุญในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
อากาศดีๆแบบนี้ไปไหว้พระทำบุญกันค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
หนาวหรือเปล่าหนาวเมื่อไหร่คำตอบบอกได้เลยนะคะว่าหนาวแน่นอนหนาวเร็วๆนี้แหละค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยคงจะสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวหลายพื้นที่แล้วนะคะ
ขณะที่ภาคใต้เองยังคงมีฝนประปรายลงมาอยู่บ้างพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้ก่อนเลยนะคะ
จะเห็นได้ชัดเจนว่าพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนของประเทศฟ้าโปร่งโล่งไม่มีเมฆปกคลุมนะคะ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะฝนลดลงจนแทบจะไม่เหลือแล้ว
จะมีตกบ้างก็คือภาคใต้เท่านั้นเองค่ะมาดูกันหน่อยค่ะ
ปัจจัยอะไรที่จะทำให้ไม่มีฝนและมีฝนนะคะมาดูจากร่องฝนนี้ก่อนเลยค่ะ
ยังคงพาดผ่านตอนกลางของประเทศบริเวณภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกนะคะ
แต่ที่น่าจับตามองก็คือลักษณะของอากาศเย็นนั่นเองดูจากโมเดลนี้จะค่อนข้างชัดเจนนะคะ
พื้นที่สีขาวนะคะหรือสีเขียวอ่อนนั่นแหละค่ะ
คือมวลอากาศเย็นตอนนี้เริ่มกดต่ำเริ่มแผ่ลงมาใกล้ประเทศไทยเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ
ก็จะทำให้บริเวณตอนบนเนี่ยนะคะมีอากาศเย็นอากาศแห้ง
ก็จะทำให้ความชื้นเนี่ยลดลงไปนะคะส่วนเรื่องของกลุ่มฝนค่ะ
แล้วก็เรื่องของมรสุมจะเห็นได้ว่ายังคงมีบ้างเล็กน้อยบริเวณภาคใต้นะคะ
แต่ว่าฝนเนี่ยไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเลยค่ะไม่ใช่ฝนเม็ดใหญ่
เป็นฝนปล่อยและอาจจะมีบ้างนะคะมีบ้างเพราะว่าช่วงสักวันที่ยี่สิบสามตุลาคมถึงยี่สิบหกตุลาคม
จะมีพายุลูกหนึ่งมาใกล้ใกล้แถวเวียดนามบ้านเราไม่ได้เจอตรงตรงนะคะ
อาจจะได้ผลกระทบอาจจะได้กลิ่นอายเล็กก็จะมีฝนปลาปลายลงมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
หรือจะไปหาซื้อมาก็แล้วแต่ค่ะเตรียมเอาไว้ได้รับกับฤดูหนาวกำลังที่จะใกล้
เข้ามาแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะยังคงมีฝนตกบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออก
แถบจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแถบจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขัน
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนตกมากหน่อยแถบระนองพังงานะคะ
คลื่นจะสูงประมาณสองเมตรในฝั่งอันดามันค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากฝนเล็กน้อยนะคะ

เพราะฉะนั้นช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ
ต้องเพิ่มการดูแลรักษาสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น
จะได้มีภูมิต้านทานในการรับมือกับสภาพอากาศที่กำลังจะหนาวแล้วนะคะ
ส่วนใครเช้าแบบนี้หรือว่าช่วงนี้ไปทำบุญก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพใส่แมสด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้มีความสุขทุกวันเตรียมรับหน้าหนาวกันอย่างมีความสุข